กะหล่ำปลีสวยมากเลยเนี่ยนะถ้าใครมาขโมยนะปักป้ายไว้แล้วนะว่า
ติดโควิดไปเลยอะพร้อมเก็บแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อน
กันแล้วค่ะถามว่าบ้านเราจะหนาวจัดขนาดว่าหิมะตกหรือว่าจะเดินแล้วแข็งไปเลยไหมไม่มีทางเป็นไปได้นะคะแต่ว่าอุ่นขึ้นหรือเปล่าตอบได้เลยว่าสัปดาห์นี้อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อยหลายพื้นที่แต่ดูจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะแผนที่ดาวเทียมภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยก็จะ
วันนี้นะคะฟ้าโปร่งโล่งสบายไม่มีเมฆปกคลุมเลยค่ะภาคใต้ก็ไม่มีฝนภาคเหนือก็อุณหภูมิอุ่นๆกำลังดีนะคะถ้าดูจากแผนที่อากาศแล้วนะคะเราจะเห็นเส้นพันสิบสองนะคะก็คือเส้นสีแดงเนี่ยอยู่ทางตอนบนของประเทศไล่ความหนาวเย็นกลับจีนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางพื้นที่เท่านั้นที่อยู่บนยอดดอยยอดภูที่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นอยู่พออากาศเย็นอยู่อากาศร้อนมาพัดใส่เนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดหมอก

ประเทศที่ค่อนข้างดีคืออากาศจะแตกต่างกันนะคะภาคใต้ก็จะฝนกับร้อนตอนกลางก็จะชื้นตอนบนก็จะหนาวเรียกว่ากำลังสบายหลายประเทศก็อยากจะมาบ้านเราฝนจะไม่มาจะมาอีกทีเนี่ยค่ะประมาณสักวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมจะมาบริเวณอ่าวไทยฝั่งตะวันออกนะคะก็คือแถบภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ภาค
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าค่อยระวัดระวังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนี้ยอ่าค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการค่ายการล่วงหน้านะคะส่วนใครค่ะ
อยากจะไปท่องเที่ยวภาคอีสานอย่างจังหวัดนครราชศรีมาแนะนำไปที่นี่นะคะนี่เลยค่ะ
คอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่นักท่องเที่ยว
ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณหน้าผาที่ยื่นออกมาแล้วคุณก็จะมองเห็นริมน้ำสวยงามทีเดียว
ที่เห็นอยู่นี้คือเขื่อนลำแซะนะคะแล้วก็ยังมองเห็นป่าอุทยานแห่งชาติทัพลาน
เห็นทั้งด้านบนด้านล่างสวยงามทีเดียวนะคะเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์เหมาะไป
สูดอากาศให้เต็มปอดเลยค่ะแต่สำหรับใครที่อยากจะไปเที่ยวภาคเหนือ
อยากจะไปชมความสวยงามของดอกพญาเสือโครงสีชมพูที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่
ขอเตือนไว้เลยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเบ่งบานเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ
ถ้ายังไม่ได้ไปก็รีบกันหน่อยเพราะว่าหลังเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย
พญาเสือโครงก็จะเริ่มร่วงโรยไปตามฤดูกาลแล้วค่ะจะมาอีกทีก็รอกันปีหน้าเลย
จากหนาวก็กลายมาเป็นร้อนกันแล้ว
เพราะฉะนั้นค่ะช่วงนี้ก็ต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะดิฉันขอตัวไปเก็บกะหล่ำปลีก่อนกำลังสวยแบบนี้ออเดอร์มาเพียบเลย
ไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยมันจะรอกันอยู่หลายออเดอร์เดี๋ยวจะดูบินสิโอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชม
ยังไงก็ลาไปก่อนอ้าวหายไปแล้วขโมยมาแล้วคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ